คุณผู้ชมวันนี้จะมีสี่พักการเมืองใหญ่
ขึ้นเวทีประสัยหาเสียงครั้งสุดท้ายแล้ว

ก่อนที่จะให้หยุดวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็ไปเลือกตั้งกันนะ

ท่านพลเอกประยุทธ์จะขึ้นเวทีประสัยหาเสียงของพักพลังประชารัฐหรือไม่
คือมีกระแสมาว่าจะขึ้น

แต่คราวก่อนที่บอกว่าจะขึ้นสุดท้ายก็มาเป็นคลิป
เลยไม่รู้ว่าครั้งนี้จะมาจะขึ้นในรูปแบบไหน
ในส่วนประเด็นที่ยังคงมีการคุยกัน
มีการถกเถียงกันเรื่องของมาตรฐานของการนำเสนอข่าวของสื่อ
ที่มีคลิปเสียงออกไป
วันนี้ก็ยังคงมีการออกมาวิภาควิจารณ์กันอยู่
โดยเฉพาะเรื่องของทางสมาคมเองก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
มีการนำเสนอคลิปเสียงการสนทนากันของบุคคลสองคน
เกี่ยวข้องกับการต่อรองตำแหน่งทางการเมือง
ซึ่งก็ไม่มีที่มาที่ไปอย่างแน่ชัด
ถูกตั้งคำถามว่าเป็นคลิปปลอมที่มีการตัดต่อหรือเปล่า
แล้วก็มีการนำประเด็นนี้มีคลิปนี้
ไปสัมภาษณ์ทางด้านของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
จนมีการตำหนิติเตียนกันไปแล้วก็มีการขู่ฟ้องร้องกันไป
องค์กรวิชาชีพสื่อออกแถลงการขอให้สื่อมวลชนต้องใช้เสรีภาพบนความรับผิดชอบให้มากขึ้น
ต้องพร้อมให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่มีผลกระทบ
และพร้อมน้อมรับน้อมรับคำแนะนำและคำวิพากษ์วิจารณ์

และสื่อต้องคำนึงถึงมาตรฐานวิชาชีพเพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งด้วยนะครับ

แต่ไม่น่าจะเป็นหน้าที่ของสื่อที่เขาเรียกว่าอะไรอะในการที่
ต้องมีการไปตรวจสอบว่าอะไรควรอะไรไม่ควรผ่านประตูนี้สื่อจะให้ข้อมูลเหล่านี้ผ่านประตูไปหรือเปล่า
สื่อต้องสะท้อนความเป็นจริงต้องตรวจสอบเอาง่ายต้องตรวจสอบก่อนที่จะมีการนำเสนอว่ามันปลอมหรือมันจริงหรือมันเท็จอย่างไรนะฮะ
สื่อต้องทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบนะฮะไม่ใช่เป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
นะฮะ อืมก็ทิ้งไว้แบบนี้แล้วก็มีการไลฟ์พูดถึงประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใช่ครับ
ทีนี้เมื่อวานค่ะ เป็นวันสำคัญของนายกรัฐมนตรี เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
เป็นการบอกเล่าถึงความเป็นมาจากวันนั้นกว่าจะถึงวันนี้บ้านเมืองสงบเศรษฐกิจเดินหน้าเพราะมีลุงคนนึงเสียสละมากมาย
ในเพจก็มีผู้เข้าชมมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานานะคะ แล้วก็เข้ามาอวยพรวันคล้ายวันเกิดนายกรัฐมนตรีด้วย
นี่ไงเห็นไหมเขาก็จะมีการทำเหมือนกับ เอ็ม วี อะนะคะ ส่วนเวทีปราศัยของพรรคพลังประชารัฐบรรยากาศก็คึกคักค่ะ ครับ
ประชาชนร่วมรับฟังกันกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน แล้วก็มีประชาชนที่มาร่วมฟังการปราศัยเนี่ยถือป้ายไฟแล้วก็ป้ายไวนิลเหมือนดาราเลยนะ
เป็นรูปเมื่อช่วงที่ช่วงเช้าค่ะที่ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยะวงศาคตยาน ซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะคะ
แล้วก็ข้อความขอบคุณสำหรับคำโวยพรในวันคล้ายวันเกิดด้วย
วันเกิดผมในปีนี้สิ่งที่ต้องการไม่มีอะไรมากไปกว่า การขอความรัก ความสามัคคี รอยยิ้ม ความมีเมตตา และน้ำใจจริงของคนไทยให้กลับคืนมา
และอย่างที่บอกว่าวันนี้นะจะมีสี่พรรคการเมืองใหญ่ตั้งเวทีปราศัยในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่วันเลือกตั้ง
โดยนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคก็บอกว่าก็เป็นเวทีปราศัยภายใต้ชื่อทีมงานเปิดใจประชารัฐรวมใจประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียว
แต่ก็ยังไม่ได้บอกชัดเจนว่าท่านพลเอกประยุทธ์นั้นจะไปร่วมเวทีประสัยหรือไม่
แล้วก็เมื่อถูกถามถึงจุดยืนหลังเลือกตั้ง
คุณอุตมะเองก็ตอบอย่างไรนะไปฟังนะฮะ หมายความว่าถ้าพลังประชารัฐไม่ได้อันหนึ่งไม่ได้อันหนึ่งนี้จะไม่จัดตั้งรัฐบาล ไม่ใช่ ที่ผมเรียนแล้วไงว่าพรรคใดๆหรือกลุ่มพรรคไหนที่รวบรวมเสียง
ข้างมากนะครับ คือถ้ากรณีพลังประชารัฐได้พรรคลำดับสามแต่รวมเสียงข้างมากได้มากกว่า ก็จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างนี้ใช่ไหม โอ้อันนี้ยังบอกไม่ได้นะครับต้องรอ ผลหนึ่งสองพอผลแล้วมันจะมีการเจรจาหารือระหว่างพรรคต้องไปถึงตรงนั้นนะครับวันนี้ถ้าพูดไปเนี่ยนี่แหละจะเข้าข่ายสร้างเงื่อนไขพูดไปก่อน อืมนะฮะส่วนทางด้านของ
พรรคเพื่อไทยนะก็จัดเวทีปราศรัยใหญ่ที่อาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะในหัวข้อที่มีชื่อว่าเลือกเพื่อไทยให้ถล่มทลายเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาลโดยมีสามแคนดิเดตนายกของพรรคนะทั้งสามคนก็จะขึ้นเวทีปราศรัย

หน่วยงานต่างๆเพื่อประโยชน์ให้กับพรรคการเมืองบางพรรคด้วยนะคะ เราถูกกดดัน ถูกข่มขู่ถู
คุกคาม ผู้ที่สนับสนุนเราไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือในในต่างจังหวัดเจอสภาพแบบเดียวกันนะคะก็
เอกประยุทธ์ในฐานะที่ สวมหมวกหลายใบ เป็นหัวหน้าคอสชอำนาจของคน
เหล่านี้ที่มาคุกคามประชาชน คนที่สนับสนุนพรรคการเมืองอื่น
มันอยู่ในอำนาจของคอสช เป็นเรื่องที่ใช้อำนาจจากคอสชทั้งสิ้น
ขอให้ยุติเถอะค่ะ
และอย่างที่บอกว่าแน่นอนจะมีพักเปิดเวทีปราศัยใช่ไหม
เมื่อสักครู่ผมบอกไปว่าพักเพื่อไทยอยู่ที่อาคารกีฬาเวสสองนะฮะ
และพักอนาคตใหม่ก็อยู่ที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งวันเดียวกันครับ
เปิดเวทีปราศัยใหญ่เหมือนกัน

แล้วคนจะโอ้โหรถติดแน่นอนอะอืมอ่า
ของอนาคตใหม่เริ่มห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
คอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่าปราศัยใหญ่เวทีสุดท้ายก่อนเข้าคูหา
เลือกเอาละกันคุณผู้ชมจะไปฟังพักไหนคนไหนนะฮะ
ที่บริเวณลานคนเมืองกรุงเทพมหานคร
ก็ไฮไลท์สำคัญในการประสัยของนายอภิษฎก็จะมีการเปิดใจครั้งสำคัญ

พร้อมกับประกาศจุดยืนของการหาเสียงในครั้งนี้ด้วย
ก็น่าจะมีทิ้งท้ายเหมือนเวทีดีเบตของเรานะ

ตกลงจะจับมือกับใครหรือเปล่าแบบนี้นะ
เพราะในเวทีก็ยังไม่ได้มีการตอบชัดเจนเท่าไหร่
ใช่คือเอาจริงตอนนี้มันยังคาดการณ์อะไรได้ไม่มากนักหรอกค่ะ
ต้องรอดูให้มันเป็นไปตามรูปแบบของมันนะคะ